ความสวยแบบธรรมชาติตามสไตล์น้องยายาอุรัสยาค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะน้องยายาเนี่ยชอบถ่ายรูปกับธรรมชาติ
ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำราคาต้นไม้เอ่ยผลไม้เอ่ยขึ้นสูงลิบลิ่วเลยค่ะ เพราะว่าน้องถ่ายแล้ว feel มันธรร จ้า
ลุคนี้ก็มาแบบธมัดทแมงเลยคุณผู้ชมนะคะ

รองเท้าบูธเสื้อผ้าเนี่ยโอ้โหธมัดทะแมงสุดๆค่ะ
นอกจากจะเอิ๊กอาร์กับบรรดาช้างแล้วนะคะ

เอาดอกไม้มาทัดหูภาพนี้นี่
คิ้วสุดไม่เพียงเท่านั้นคุณผู้ชม
ทำให้กระหึ่มอีกหนึ่งผลไม้หนึ่งชนิด

น้องยาย่านะคะโพสต์กับกระท้อนแล้วบอกว่า
อยากทานกระท้อนทรงเครื่องนี่เธอไปเก็บมาคุณผู้ชม
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะตอนนี้ค่ะโอ้โห

คาริสาเข้ามาแซวเลยนะคะบอกว่า
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระท้อนแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่คุณผู้ชม

ว่านอกจากกระท้อนที่เตรียมว่าจะราคาขึ้นนะคะ
ตอนนี้ค่ะแฟชั่นรองเท้าบูธ

พี่มดดำพูดในรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
เอาข่าวน้องยายามาพูดเนี่ยกระทงกระท้อนปรากฏว่า
แม่ค้าใจดีคุณผู้ชมส่งกระท้อนมาให้พี่มดดำ

เออนะคะก็ต้องค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
ใช่นะคะน้องยายาสุดยอดเลยค่ะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาบ้างนะคะ